สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า

ปักหลักบินทบาทหน้าร้านขายของที่ตลาด
เข่าอาภาษณ์ยังอุตส่าห์มาอีกเนอะ เออ
เขาบอกว่าไม่จำวัดด้วยนะกลับบ้านนอน

เออเขาเลยบอกสำนักงานพระพุทธศาสนาช่วยมาตรวจสอบทีได้ไหม
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนนทบุรีก็เลยมานะคะ

มาถึงปุ๊บเจอเลยค่ะสี่รูป
ปักหลักบินทบาทอยู่ในตลาด
อยู่หน้าร้านขายอาหารใส่บาทของแม่ค้า

เจ้าหน้าที่ก็นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปให้ไปพบกับพระมหาอานนท์จันทวังโส
เจ้าอาวาสวัดบางนาเจ้าคณะตำบลบางรักน้อย
แล้วก็พระวิญญาธิการอบรมว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ภาคทันไว้ด้วย
พระสงฆ์ทั้งสี่รูปเนี่ยยอมรับว่าก็ประพฤติตนไม่เหมาะสม

ไม่อยู่วัดมาบิณฑบาตตอนเช้าแต่ก็

ใช่ค่ะทีนี้มีพระรูปหนึ่งหนึ่งในสี่นี่แหละ
เขาอ้างบอกว่าเขาอยู่วัดดังสังกัดวัดดังก็คือวัดแจ้งสิริสัมพันธ์
สำนักงานพระพุทธศาสนาก็เลยไปตรวจสอบกับเจ้าอาวาสวัดแจ้งสิริสัมพันธ์

ปรากฏไม่ได้อยู่
วัดที่จำวัดอยู่สังกัดจริงๆน่ะกาลสินธุ์นู่น อ้าว
แล้วตัวเองก็มาอยู่วัดไงกลับมานอนบ้าน

พระรูปนี้เนี่ยคือพระพัฒนพงศ์
เขามีการตรวจสอบประวัติปรากฏว่าพระพัฒนภงคนนี้เนี่ย
รูปนี้เนี่ยเคยปฏิบัติตนประพฤติตนไม่เหมาะสม
คือเสพยา จนต้องให้ศึกมาแล้วรอบหนึ่งเสพยาด้วย
ครั้งนี้ถือเป็นรอบที่สองที่ทั้งผิดพระธรรมวินัยแล้วก็ประพฤติตัวไม่เหมาะสมค่ะ
พระมหาอานนท์จันทวังโสเจ้าอาวาสวัดบางนา
เจ้าคณะตำบลบางรักน้อยและพระวิญญาธิการก็เลยเห็นควรบอกว่าศึกเถอะ
ลาศิกขาจากเพศบรรพชิตเลยจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างของพระสงฆ์ต่อไป อื